ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ทางองค์การสหประชาชาติกำหนดให้เป็นวันรำลึกถึงเหยื่อของเหตุการณ์โฮโลคอสต์
หรือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง
ซึ่งมีชาวยิวกว่า หก ล้านคน รวมถึงเด็ก หนึ่ง ล้านคนถูกสังหารโดยรัฐบาลนาซีอย่างโหดเหี้ยม
พิธีนี้จัดขึ้นอย่างเป็นกันเองภายใต้หัวข้อการต่อต้านของชาวยิวในเหตุการณ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวรำลึก แปดสิบ ปี
ของการต่อสู้ที่เกตโตวอร์ซอร์
ระหว่างพิธีนางออน่าซากิฟเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยได้จุดเทียนรำลึกถึงเหยื่อ หก ล้านคน
พร้อมกล่าวว่าขอให้ผู้คนรุ่นปัจจุบันและผู้คนรุ่นต่อไประลึกว่า
ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตและลุกขึ้นสู้
เพื่อยับยั้งไม่ให้เกิดความโหดร้ายเช่นนี้อีกในอนาคต